พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวของการใช้มารยาร้อยเล่มเกวียนกันบ้างคุณชนะ
เฮ้ยพูดถึงเรื่องนี้แล้วนะต้องบอกว่าต้องระวังให้ดี
ถ้าคุณเจอเข้าแล้วเนี่ยนะคะคุณก็จะขำแบบนี้แหละค่ะ

ภาพมันเกิดไวมากเจ้าหมาตัวสีขาวตัวใหญ่ดูเป็นหัวโจกนี่นะ
ตอนแรกแรกมันก็เล่นกับสมุนของมันสองตัวอันนี้คือภาพทีหลังนะ
ตอนแรกนี่กระโดดทับเพื่อนอุ้ยเล่นใหญ่เลย
หอกเขาดูเหมือนกับว่าไปทำร้ายเขาอะ
แต่พอเจ้าของเดินมาเท่านั้นแหละ

ทำเป็นเจ็บของเจ็บขาแม่จ๋าแม่มาแล้ว

เมื่อกี้ยังกระโดดเหยียบอยู่เลยดี

แหมมารยาร้อยเล่มเกวียนนะ
เขาก็แซวกันหยอกกันนะในคลิปขำแบบนี้
เอาเป็นว่าสร้างความบันเทิงให้กับคุณผู้ชม
คนที่เลี้ยงสุนัขจะรู้อยู่แล้วว่าน้องหมามันจะมีจริตมีความน่ารักส่วนตัวของมัน

ต้องไปดูภาพวงจรปิดย้อนหลัง

น่ารักดีก็เป็นความน่ารักของสัตว์เลี้ยงเนาะ